ใครที่เกิดมาครบสามสิบสองแล้วท่านยังไปลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นนะ
ท่านดูช่างก้าวคนนี้ที่โพธารามราชบุรีนะคะ
แล้วต่อมจิตสำนึกเนี่ยทำงานหน่อยใช้ฟุ่มเฟือยหน่อยนะคะ

ช่างก้าวเนี่ยคือเป็นช่างที่

ไหนอะ พิการค่ะลองดูนะคะครึ่งท่อน
เวลาจะขยับต้องใช้มือกระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บไป
นี่เห็นไหมคะนักข่าวของเราลงไปหาช่างก้าวเลยนะคะ
คือหลายคนดูแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
ว่าเขาเนี่ยเห็นไหมคะเกิดมาไม่ได้ครบสามสิบสองแต่เขายังสู้ชีวิต
ลิขิตฟ้าใช่แต่เจ็ดสิบเนี่ยต้องฝ่าฟันด้วยตัวเองนะ

ช่างก้าวเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านพก้าวนาแป้นนะคะอายุสี่สิบเก้าปี

ที่ถนนอนามัยคลองข่อยหมู่ที่ห้าตำบลคลองข่อย
โพธารามราชบุรีลักษณะคือเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่ะ

ใส่เสื้อยืดเก่าคราบน้ำมันเลอะไปทั้งตัวเลยนะคะ
ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้กับชาวบ้านแบบนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าคนในพื้นที่รักช่างก้าวมาก
เพราะช่างก้าวเป็นคนอัธยาศัยดี
และเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา

ช่างก้าวบอกว่าพิการมาแต่กำเนิด
คลอดมาก็ไม่มีขามีนิ้วเท้ามาแค่สามนิ้ว
ส่วนนิ้วมือขวามีห้านิ้ว
นิ้วมือซ้ายมีสี่นิ้วก็เลยชื่อก้าวนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็มีสามคนพี่น้องค่ะ

ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะคะ

จึงมาเป็นลูกจ้างร้านซ่อมรถในตำบลบ้านสิง

ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ช่างก้าว

แต่ช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
นายจ้างผู้ชายที่เคยมาทำงานอยู่ด้วยเขาเสียชีวิต
ก็เลยสุดท้ายแล้วตัดสินใจมาเปิดร้านนี่ล่ะ

ใครอยู่โพธารามก็ไปอุดหนุนได้นะนะคะ

ตัวเขาเนี่ยเป็นคนชอบเรียนรู้ไม่ย่อท้อก็เลยมีความชำนาญ
ในการซ่อมรถจักรยานยนต์ได้ทั้งคันเลยนะ

ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางในยางนอกปากยาง
ซ่อมเครื่องยนต์ทำสีรถสามารถทำได้เหมือนคนปกติเลยนะคะ
แม้แต่ขับขี่พ่วงข้างก็คือรถซาเล้ง
ก็ซ่อมได้นะจ๊ะไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้นค่ะ
ช่วงนี้ประสบปัญหามีลูกน้องก็คือมีลูกค้าน้อยลงนะคะ
มีลูกค้าน้อยลงเนื่องจากว่าพิษเศรษฐกิจแล้วก็โควิดด้วย
แต่ถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้อนะคะแม้ว่าเพิ่งจะเปิดร้านได้ไม่นานมานี่เองนะคะ
พร้อมที่จะเดินหน้าหาเงินเลี้ยงครอบครัวอันเป็นที่รักของเขา
เขาภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคน
นะคะ สุดยอดมากสุดยอดมากนะคะ เยี่ยมมากครับพี่ก้าวครับ
ส่วนใครที่ฟังแบบนี้แล้วบอกโอ้โหผู้ชายหัวใจเหล็กคนนี้
หัวใจแกร่งคนนี้นะคะช่างก้าวอยากจะแบ่งปัน
อยากจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้ชายคนนี้นะ
ท่านก็สามารถร่วมแบ่งปันน้ำใจได้นะคะ
บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาโพธาราม
ขึ้นให้อยู่หน้าจอแล้วนะคะหมายเลขบัญชี
บัญชีชื่อบัญชีก็คือนพก้าวนาแป้นนะคะ
หรือใครสนใจอยากจะไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็โทรไปได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า แปด ค่ะ

จังหวะที่พี่เขาดีดตัวขึ้นไปนั่งบน แข็งท่านแข็งแรงมาก เลยอะ